คู่นี้เป็นคู่ซีขยับเหงือกฮากันนะ
เลยนะคุณผู้ชมเจอกันทีไรเขาแบบอำเล่นกันตลอด

โดยเฉพาะประเด็นแซวล่าสุดนี้นะคะ

เพราะอะไรเพราะว่ากลัวโดนเพื่อนแซวเรื่องไปทำตามา

งานนี้พี่เท่งบอกว่ามันอดแซวไม่ได้จริงนะ

ทำตาซึ้งใส่ตลอดอะ หน้าไงตา
ใหม่ของพี่หม่ำเนี่ยเออมันเว้าวอนอ้อนเสียงฮา

ส่วนมุกที่ชอบแซวกันว่าพี่หม่ำเนี่ยนะ
ทำตามาใหม่เพื่อไปอวดหล่อสาวที่เชียงราย
เรื่องจริงมันจะฟังเป็นยังไง

ถ้าไปถ่ายในรายการโดนแซวอยู่แล้วล่ะโดนแซวแล้วเพราะ
ว่าเราเอ่อเราไม่คุ้นเคยกับกับกับตาเขาอย่างนี้ มันมันก็มันก็ดีขึ้นแต่ว่าความหวานของตาเขายังมีอยู่เวลาคุยกับเราเรารู้สึกว่า แต่ล่าสุดหนูว่าดีแล้วนะ

แล้วถ้าถามว่าพี่หม่ำ
ตาหวานจริงไหมคะหล่อขึ้นไหมคะ?
คือเขาทำมาเพื่อให้ตามันหายตก
หรือก็ทำมามีความแฝงว่าติดหล่อติดหล่อ
เราอะ งาน เรื่องนะ แซวเล่นกันนะคุณผู้ชมนะ พี่แจ็คกะลีนเนี่ยก็สนิทกับพี่หม่ำเหมือนกัน พี่เท่งเขาก็แซวกันไปกันมา มีพิรุธตลอด งานจะเข้าแจ็คกะลีน เออนะคะ
เพื่อนกันไม่ได้โกรธเคืองกันเมื่อกี้คุณบอกอะไรนะพี่พี่หม่ำมาตาหวาน พี่หม่ำมาตาหวานแต่พี่เท่งอะ
ตาเยิ้มเลยนะสงสัยนอนน้อยใช่ป่ะพี่ เป็นห่วงเป็นห่วงไม่ใช่อะไร เขาใส่แว่นดำกลบมาแล้วคุณก็ยังไปเซลล์